เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่ามาเที่ยวห้างสรรพสินค้า

กลายเป็นเรื่องใหญ่สิฮะทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่รอปภ.

สงสัยจะมีขโมยขโจรมาลักรถในห้างแห่งนี้

มีข่าวว่าเอ๊ะยังไงนะฮะ
ตำรวจสพเมืองกาลสินเข้าตรวจสอบเลยนะครับ

บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

ก็พบนายสรรยูอุดรพิมพ์เจ้าของรถ

ช่วงบ่ายสามโมงผมขับรถมาจอดที่นี่เองฮะ
ลานจอดรถตรงนี้แหละผมจำได้
และผมก็เข้าไปทำธุระที่ธนาคารภายในห้าง

ผมก็ออกมาตรงจุดจอดรถของผม
ชัวร์ ผมชัวร์ ผมจำได้ ชัวร์ผมจำได้ จอดตรงนี้
หมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้

รถกระบะคันนี้ลักษณะคล้ายกับคันที่แจ้งไว้เลย
ไม่รู้ถูกขโมยมาแล้วมาจอดไว้ตรงนี้หรือเปล่า

เพราะว่าจอดอยู่ทางหน้าห้างสรรพสินค้าฝั่งทิศเหนือ
เจ้าหน้าที่บรุษมาถึงที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเจ้าของรถเอากุญแจรีโมทมาตึ๊ด

ไม่รู้ว่าจอดอยู่ฝั่งทิศใต้หรือทิศเหนือ

ทิศตะวันตกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

ใช่ฮะบางทีห้างใหญ่เขาก็จะมีนะ
ทิศเหนือทิศใต้ให้จำไว้ให้ดี